เรื่องนี้ที่เป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลนะคะต้องตามจนได้คำตอบค่ะ
เรื่องนี้มีคนแอบถ่ายว่ามีคนคนหนึ่งเนี่ยขับรถไปเติมน้ำมัน
มันก็จะไม่ใช่ปัญหานะคะว่าที่นี่ถ้ามันเป็นปั๊ม
ถ้าไปเติมที่ปั๊มไม่มีปัญหาแต่ตรง นี้เนี่ยนะคะ แล้วไปเติม ที่ไหน
มันเป็น มันเป็นปั๊มขององค์การบริหารส่วนจังหวัด น้ำมันตรงนี้เขาเอาไว้เติมน้ำมันรถหลวง
เติมรถราชการ สิเพราะสถานที่ราชการ เออใช่แต่รถที่มาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นรถของภรรยาเจ้าหน้าที่ด้วย
เนี่ยค่ะอันนี้เพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านเขาก็โพสต์เรื่องนี้นะคะ
บอกว่าเอารถภรรยามาเติมน้ำมันหลวงฟรี นี่คือรถกระบะคันสีขาวคันหนึ่งเข้าไปเติมน้ำมัน
นะคะที่ สถานที่เนี่ยระบุว่าอบจ.อำนาจเจริญตั้งงบจัดซื้อน้ำมันไว้เดือนละ ห้าแสน
ใช้ในงานราชการแต่ทุกอาทิตย์เลยจะมีรถส่วนตัววันดีคืนดีมีรถภรรยามาเติมด้วย
เติมทีนึงหกสิบเจ็ดสิบลิตรคนถือกุญแจเป็นพนักงานกองช่าง
นายสั่งมาก็ต้องรีบเปิดเติมให้อะนะคะอันเนี้ยเขาก็ถ่ายรูปตรงนี้มาได้
เป็นกระแสในสังคมออนไลน์เลยคุณผู้ชมล่าสุดค่ะ
สำนักงานปปชไปที่สถานีจ่ายน้ำมันแล้วค่ะ
อยู่ที่กองช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญ
อยู่ที่ศูนย์ราชการสองตามที่ปรากฏในโซเชียลค่ะปปชบอกว่า
เป็นการลงพื้นที่เพื่อรวบรวมหลักฐานและส่งสอบสวนวินิจฉัย
ถ้าพบมูลความผิดก็สามารถส่งฟ้องได้ทันทีโดยไม่ต้องมีเจ้าทุกข์ร้องเรียนค่ะ
สำหรับการตรวจสอบวันนี้นะคะก็มีการขอเอกสารรายละเอียดบัญชีการเติมน้ำมันและการสั่งจ่ายน้ำมันทั้งหมด
รวมทั้งรายละเอียดของผู้ดูแลสถานีจ่ายน้ำมันนี้ด้วยว่าใครเป็นผู้รับผิดชอบนะคะ
ขณะที่นางสาววันเพ็ญตั้งสกุลนายกอบจอำนาจเจริญบอกว่า
ได้สั่งการให้ประหลัดอบจตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกทางหนึ่งค่ะ
ถ้าพบการกระทำความผิดจากคนภายในต้องลงโทษตามระเบียบและกฎหมายเช่นเดียวกันค่ะ
ก็หวังว่าจะได้รับคำชี้แจงที่ชัดเจนโปร่งใสจากเรื่องนี้นะคะ